เรื่องของการปราบรามยาเสพติดนะคะ
หลายครั้งที่มีการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่

ครั้งนี้เป็นการปะทะกันถือว่าค่อนข้างรุนแรง
ซึ่งเป็นการปะทะขณะที่ตำรวจกำลังล่อซื้อยาไอซ์ค่ะ
โอ้โหเป็นวินาทีเลยนะฮะยิงปะทะกันนะครับ

เป็นนาทีที่ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดฉะเชิงเซา
ชุดสืบสวนสพบางขนาด

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะ
ที่ถนนรังสิตนครนายกคลองเจ็ดตำบลรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
พ่อค้าถูกยิงเข้าที่ขานะคะได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ถูกควบคุมตัวแล้วก็นำตัวไปส่งรักษาก่อน
ที่โรงพยาบาลธัญบุรี
พ่อค้ายารายนี้ค่ะมีชื่อว่านายจำเรินจันวงอายุสี่สิบสองปี
เป็นผู้ต้องหาค้ายาเสพติดเขาบอกเป็นรายสำคัญนะคะ

หมายจับของสพบางขนากหมายจับศาลจังหวัดนครนายก
และหมายจับศาลจังหวัดฉะเชิงเศร้า
และการใช้ระเบิดอีกด้วยตำรวจก็จับตาเป็นพิเศษนะคะ
พอหลังเหตุการณ์ยิงปะทะนะคะตำรวจควบคุมตัวไว้ได้
เก็บกู้วัตถุระเบิดและทำลายระเบิดได้เข้าเก็บกู้ระเบิดของผู้ต้องหา
ส่วนเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ตรวจสอบที่จุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
แล้วก็ไปตรวจสอบภายในรถเก๋งของผู้ต้องหา
พบว่ามียาบ้าและยาไอซ์พร้อมอุปกรณ์การเสพนะคะ
จากนี้ไปพบลูกกระสุนปืนด้วยนะคะขนาดเก้ามิลลิเมตรอีกจำนวนหนึ่ง
ตำรวจได้อายัดตัวผู้ต้องหาไว้ดำเนินคดีต่อไป

รู้ว่านายคนนี้เป็นคนค้ายาที่สำคัญเลยล่อซื้อ
ปรากฏว่าพอนัดมาส่งสินค้านายคนนี้ก็ไหวตัวทัน
หยิบปืนชักปืนเก้ามมยิงทะลุกระจกรถมาสู้กับตำรวจ
จนเกิดวินาทีในการปะทะกันในขณะที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป
และปรากฏว่าคนร้ายก็วิ่งหนีออกจากปั๊มน้ำมันไปทางสี่แยกคลองเจ็ด
แต่ในมือเนี่ยกำระเบิดสังหารไว้ด้วย กำระเบิดสังหารไว้ด้วย
เจ้าหน้าที่พอมาพบตอนหลังนะฮะหลังจากที่คนร้ายบาดเจ็บสาหัสแล้วนะครับ
เพราะว่าในมือยังถือระเบิดอยู่แต่ว่ายังไม่ถอดสลักแต่พร้อมใช้งานนะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตัดสินใจยิงนะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่า
พ่อค้ายารายนี้ตัดสินใจใช้ระเบิดขึ้นมา